งานบุญน่ะถ้าเกิดไปดีไม่ดีได้

กลับบ้านกันด้วยนะเพราะว่านี่ครอบครัวนี้จะเล่าให้ฟังเขา

เดี๋ยวนะสองคนคุยกัน
ก็หลบไปสิถ้างั้นน่ะมาแล้ว เอาคุณไม่สำคัญแล้วนี่

ไปดูดีกว่าว่าครอบครัวนี้เขาไปร่วมงานบุญอะไร
แล้วได้โชคได้ลาบกลับมายังไง
ไปดูภาพบรรยากาศงานปิดทอง
แล้วก็ทำบุญฝังลูกนิมิตกันก่อนนะคะ
ที่วัดสว่างอารมณ์ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
คุณเห็นไหมงานปิดทองฝังลูกนิมิต
ที่เขาจัดขึ้นเก้าวันเก้าคืนปิดทองเก้าสิบเก้าลูก
จำได้ใช่ไหมว่าโอ้โหสาธุชน
ก็แห่มาทำบุญกันแน่นวัดเลย รวมไปถึงครอบครัวของครอบครัวนี้ด้วยนะคะจำได้ค่ะ
ครอบครัวนี้คือครอบครัวคนดวงเฮง
เขาถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่ผ่านมานี่แหละก็เลยนำไข่ไก่สดเนี่ยค่ะเป็นหมื่นหมื่นฟองมาถวายมาแก้บนนะคะแก้บนด้วยไข่ไก่สดจำนวนหนึ่งหมื่นฟองมาถวายพระเงินพระทอง
พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์จำได้ไหมเราเล่ากันบ่อยมากเลย
ที่วัดสว่างอารมณ์ว่าหลวงพ่อเงินหลวงพ่อทอง
โหโด่งดังมากต้องมีการต่อคิวกันนะ
เข้าไปไหว้เข้าไปสักการะกันนะคะ
โดยคุณน้ำค้างวังคฮาดเนี่ยเขาเล่าว่า
เมื่อช่วงวันก่อนก่อนที่จะออกเลขเด็ดเนี่ยนะคะ
เดินทางมาที่วัดสว่างอารมณ์แห่งนี้
ตอนนั้นมันมีงานปิดทองฝังลูกนิมิตรเก้าสิบเก้าลูกเก้าวันพอดีเลย
ก็เลยเห็นป้ายปิดทองของวัดอธิษฐานแล้วกัน
ยกมือกราบขอพรจากพระเงินพระทอง
แล้วบอกว่าถ้าหากลูกเนี่ยนะโชคดีได้โชคได้ลาบกลับไป
ถ้าถูกแล้วเนี่ยจะกลับมาทำบุญซื้อที่ดินถวายวัด
จากนั้นนะเดินตามแผงสลากินแบ่งรัฐบาลเลยเดินหน้าวัดเขามีเยอะนะแถวนี้นะ
เก้าเก้าเก้า โอ้โหเดี๋ยวนะการซื้อเลข เลขใบเลขตองแบบนี้ โอ้โห
จิตใจต้องเข้มแข็งมากถูกต้องต้องมีความเชื่อมั่นสูงมาก
เพราะว่าดิฉันยังไม่เข้มแข็งขนาดนี้เลย
แล้วคุณจำได้ไหมว่ามันออกรางวัลเลขหน้าสามตัว
ใช่สดร้อน เก้าเก้าเก้าเนี่ยครับแล้วก็ถูกจริงอะร้องเฮดังกันทั้งบ้านเลย
ก็เลยนำของมาแก้บนไว้ตามที่ขอกันไป
แต่ว่าเรื่องแบบนี้มันก็เป็นเรื่องของความเชื่อความศรัทธาเนาะคุณผู้ชมนะ
เราก็นำเสนอให้ดูว่ามีคนที่เขามีความเชื่อความศรัทธาแล้วก็มาแก้บน
หลังจากที่ขอพรกันไปนะคะก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
เพราะว่าที่วัดสว่างอารมณ์แห่งนี้เราก็จะเห็นว่าคนเนี่ยแห่กันแก้บนเยอะมาก
บ่อยเป็นประจำที่เรานำเสนอกันไปใช้คำว่าทุกงวดแก้บนทุกงวด
แล้วก็มากันทุกวัน ใช่ คนที่ถูกก็ดีใจด้วย
ใช่ค่ะก็คือเอาไปบริจาคคนในชุมชน เอาไปให้เด็กโรงเรียนต่าง น้องนักเรียน

ย้ำกันอีกครั้งเพราะว่าข่าวแบบนี้พอฟังไปดูไปเนี่ยต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ